กันหน่อยค่ะไปที่จังหวัดระยองแม่มีผัวเมียต้องบอกว่าผัวเมียคู่รักสุดแสบค่ะคุณผู้ชมแสบยังไงล่ะเนี่ยค่ะวันวันงานทำไหมไม่รู้ทำแหละขายของแต่ที่แน่ๆเอาตะปูไปวางดักล้อรถเก๋งชาวบ้านชาวช่องดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ
ใช่พี่คิงถ้าเหยียบมานั่นคือเปลี่ยนยางใหม่หลายหมื่นเหมือนกันนะ
แล้วก็คุณผู้ชมรู้ไหมคะเธอลงมือก่อเหตุวงจรปิดจับภาพได้
ส่วนสามีมีหน้าที่ในการดูลาดลาวค่ะ
ดูลาดลาวต้นสายปลายทางซิว่าเอ๊ะมีคนผ่านไปผ่านมามีคนเห็นไหมนี่นี่
สามีก็เดินวนดูพอไม่มีคนเห็นเธอก็ตัดสินใจใช้ตะปูโรยแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายน้ำริมถนนสุขุมวิทตำบลท่าประดู่เมืองระยองนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคือนางสาววิราพรวัยสามสิบปี
ส่วนตัวเจ้าของรถที่โดนโรยตะปูคือนายชุมพลวัยสี่สิบแปดปีค่ะ
เขานำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองระยอง
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหพอมาเปิดวงจรปิดดูแบบนี้แล้ว
ก็ตกใจสิคะโดนโรยตะปูเฉยเลย
ทีนี้ตัวผู้เสียหายเจ้าของรถเก่งเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถเหมือนกับจะมากินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ไปจอดรถที่ด้านหน้าร้านสองผัวเมียนี่แหละค่ะที่เปิดร้านขายน้ำอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
พอเดินกลับมารถเอ๊ะชักผิดปกติ
คือหันไปมองสองผัวเมียคนนี้ค่ะคนในวงจรปิดที่ก่อเหตุ
คือเขาบอกว่าตัวหน้าตาผู้ก่อเหตุมองเขาด้วยความไม่พอใจ
มีสีหน้าแบบโอ้โหเหมือนไม่พอใจ

เขาก็เลยตัดสินใจเดินตรวจสอบดูรอบรถตัวเองซิ
คุณผู้ชมคะพอเดินตรวจสอบดูโอ้โหคุณชุมพลถึงกับอึ้ง
นี่ตะปู ตะปูตัวใหญ่พี่คิง ตัวใหญ่
คือตะปูที่เอาไปวางไว้บริเวณล้อหลังด้านซ้ายรถ
โอ้โหเขาเห็นแล้วเขาก็แบบมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยตัดสินใจไปขอวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุดู
ก็เห็นหลักฐานชัดว่าสองผัวเมียร่วมมือกันในการโรยตะปูแบบนี้นะคะ
ทีนี้เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจได้มีการเชิญตัวนางสาววราพรคนก่อเหตุมาที่โรงพัก
คุณผู้ชมรู้ไหมคะแม่ค้าขายน้ำคนโรยตะปูนี่มาพร้อมกับสามี
พอมาถึงโรงพักเห็นหน้าผู้เสียหายเห็นหน้าตำรวจถึงกับร้องไห้เลยนะคะ
ข้างนั้นผู้เสียหายเธอมาโรงพักพร้อมกับสามี
แล้วก็มานั่งให้ปากคำพร้อมกับผู้เสียหายอยู่แบบนี้นะคะ
ซึ่งเหมือนกับเธอมาเธอร่ำไห้เลยนะคะพร้อมกับแสดงความเสียใจมาก
แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจยกมือไหว้ขอโทษผู้เสียหาย
แล้วก็บอกกับผู้เสียหายบอกกับตำรวจบอกกับผู้สื่อข่าว
ยืนยันว่าอ๋อหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
ส่วนผู้เสียหายเองก็ด้วยความโอ้โหร้องไห้สักขนาดนี้
ยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ได้แต่ว่ากล่าวตักเตือนไป
ไม่ติดใจดำเนินคดีแต่ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะมีการแยกย้ายกันไปนะคะทั้งนี้ตำรวจฝากเตือนหน่อยแล้วกันค่ะ
การกระทำแบบนี้นะคะมีโทษทางอาญา
ส่วนใครที่มีบ้านริมถนนหลวงไม่ใช่พื้นที่ห้ามจอด
คือไม่สามารถที่จะขัดขวางหรือไม่สามารถที่จะห้ามคนอื่นให้มาจอดได้
หรืออะไรแบบนี้นะคะถือว่าผิดกฎหมาย
อะยังไงอลุ่มอร่วยกันหน่อยคนไทยด้วยกันนะคะ